ตลอดข่าวอาทิตย์นี้จะพาไปชิมมะพร้าวก้นสาวที่มีราคาลูกละ สามหมื่น บาท โอ้พระเจ้า
ล่องใต้บุกสวนทุเรียนก้านยาวอายุกว่าร้อยปีของดีเมืองชุมพร นี่ก็ผลไม้และชายวัย แปดสิบเจ็ด ปี
ที่มีสไตล์การขายไม่เหมือนใคร และเต็มอิ่มกับสุดยอดเมนูเด็ดที่เรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิม
ตลอดข่าวอาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกา